การนักศึกษาชายที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นประเด็นขึ้นมาว่าไปบุกรุกแล้วก็ไปอนาจารย์
วันนี้เนี่ยปรากฏว่าไปเข้าพบตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรแล้วค่ะ
หลังจากที่ถูกนักศึกษารุ่นน้องแจ้งดำเนินคดีในความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะเจ้าตัวให้การปฏิเสธแล้วก็จะดำเนินคดีกับกับเพจที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยด้วยนะคะ
ตำรวจนำตัวนักศึกษาชายชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยชื่อดังมาพิมพ์รอยนิ้วมือเพื่อบันทึกประวัติการควบคุมตัว
หลังจากเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากระทำอนาจารนักศึกษาสาวรุ่นน้องที่ห้องพักในหอแห่งหนึ่งในตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
นักศึกษาชายคนนี้มาพร้อมกับผู้ปกครองตั้งแต่ตอนเช้า เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสอบปากคำกว่า สอง ชั่วโมง
ซึ่งก็มีสีหน้าเคร่งเครียดนะคะ
ผู้ปกครองเองก็คอยนั่งประกบลูกไว้ตลอดเวลา
มีรายงานบอกว่านักศึกษาชายได้ชี้แจง
ไปยังพนักงานสอบสวนกรณีที่เป็นข่าว

เพราะว่ารับราชการอันนั้นไม่เป็นความจริง
เนื่องจากพ่อเขาทำธุรกิจส่วนตัวและแม่ก็เป็นครู
ข่าวที่ออกไปจึงทำให้เกิดความเสียหาย
แล้วก็บอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกลับ
กับเพจที่นำชื่อและรูปภาพไปโพสต์
ฐานสร้างความเสื่อมเสียให้กับเขาค่ะ
สำหรับคดีนี้ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าว
หากระทำอนาจารย์และทำร้ายร่างกาย
กับนักศึกษาชายและเตรียมส่งสารตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนคดีพรบคอมพิวเตอร์ที่ดำเนินคดีกับเพจชื่อดัง
ก็เตรียมนัดมาสอบสวนรวบรวมหลักฐานอีกครั้งค่ะ
ล่าสุดเพจรับน้องสร้างสรรค์ระดับมหาการ
ได้โพสต์แชทข้อความเนื้อหาระบุว่า
ถอนแจ้งความได้ไหมไม่อยากให้มีปัญหาใหญ่โต
พี่ต้องติดคุกอีกจะกะให้พี่ติดคุกเลยเหรอ
กะจะเอาให้ถึงที่สุดเลยเหรอถอนแจ้งความ

ที่ไม่ค่อยมีเงินกันก็เป็นบทสนทนาที่มีการแคปมาโพสต์นะคะ
นี้ก็ไม่มีการลงข้อความตอบกลับ
จากคู่สนทนาแต่อย่างใดค่ะ